พีชแพทิเซียบันเทิงไทยรัฐไม่พูดถึงไม่ได้เมื่อวาน

คือเมื่อวานนี้ต้องไล่ไปก่อนว่าทำไมต้องไปถามอีกครั้งหนึ่ง

คือเรื่องมันเกิดมาจากการแฮ็กไอจี
วันเสาร์ที่ผ่านมาตอนเช้าไม่รู้ใครที่ไปแบบว่าโพสต์ลงคุณพีชนะคะ
แล้วไอจีคุณพีชแล้วก็ไอจีของแพทิเซีย

ว่าต่างว่าถึงตระกูลจิราธิวัฒน์เลย

แต่ว่าเรื่องราวมันดันพลิกหักมุมค่ะ
ทางพีชพัชระก็คือจะแจ้งความจับนะ
พีชบอกเลยนะคะว่าไม่รู้ว่าแพทิเซียนะแฮ็กหรือว่ามาทำอะไรหรือเปล่า
แต่เคยใช้โทรศัพท์ล็อกอินไอจีกัน
เคยใช้โทรศัพท์ของแพทิเซียล็อกอินแอคเคาน์ตัวเองเข้าไป

แต่แจ้งความแน่นอนแล้วก็มีประโยคเด็ดผมไม่เอาเขาแล้วครับ
ทางด้านแพทิเซียนะคะซึ่งสัมภาษณ์ตอนหลังนะคะ

ร้องไห้นะคะไม่ตอบเรื่องแฮ็กไอจีนะคะ
หรือว่าจัดข้อความอะไรต่างเนี่ยคือไม่ได้พูด
แต่หักมุมค่ะกลับออกมายอมรับนะคะว่าที่ผ่านมาที่ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
ว่ากับพี่โน๊ตเนี่ยไม่มีอะไรกัน
ก็คือยอมรับตรงเลยว่าคบกันประมาณสองเดือนแล้ว
หมีเอ่ยเรื่องความรู้สึกเรื่องภาพหลุดต่างที่ออกมาทั้งหมดคือความจริง
มีประโยคเด็ดตรงนี้เดี๋ยวนะคะแฟนบันเทิงไทยรัฐได้ฟังช็อตต่อช็อตนะคะ
จัดมาให้พิเศษสุดเลยนะคะไปฟังเลยค่ะระหว่างพีชพัชระแล้วก็แพทิเซียค่ะ
คือมันมีระยะห่างกับพี่พีชมานานมากแล้วค่ะ
แล้วพอมันถึงจุดที่แบบเออเราอยากจะมีความสุข
แต่เราไม่ได้ปากประกาศให้ทุกคนรู้ว่าโอเคเราเลิกกันนะตอนนี้
นึกออกป่ะคะมันก็เลยเกิดความเข้าใจผิด
คือผมไม่ได้ใส่ร้ายใครด้วยนะถ้าคุณฟังจากสัมภาษณ์นึกออกไหมพี่
เราก็คิดว่าอยากจะพูดตรงกว่านี้แต่สุดท้ายแล้วแบบเราก็ไม่อยากมานั่งทะเลาะกับใคร
อยากมานั่งมีปัญหาใครเลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราเปลี่ยนมาใช้วิธีการที่โอเคมีขอบเขต
พูดให้มันแบบพยายามซอฟต์ที่สุดที่จะทำได้
รูปทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น รูปไปเที่ยวรูปกินข้าวรูปรถทุกอย่างคือมันเกิดขึ้นหลังจากที่เราเลิกกันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
คือเขาไม่ได้เข้ามาจีบแบบว่าตอนที่เขารู้ว่าเรายังไม่เคลียร์
เลิกกันแล้วจบ คือนึกออกไหมไม่อยากเกี่ยวข้องกันแล้ว หลังจากนี้ผมไม่อยากเจอกันอีก คือผมแค่รู้สึกว่าณตอนนี้เราไม่อยากเจอเขาณตอนนี้เราไม่อยากได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเขา
พี่เราก็เพิ่งมาเปิดใจคุยกันหนูก็รู้สึกว่าพี่เขาก็คุยกับหนูดีเขาก็ทำดีกับหนูทำไมหนูไม่ลองเปิดใจใช่ไหมคะหนูก็เลยเลือกเลือกที่จะใช้คำว่าไม่สนิทโดยโดยที่ ไม่ได้อธิบายอย่างละเอียดเพราะฉะนั้นตรงนี้หนูก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะ
คือเขาดีกับหนูจริงๆแล้วหนูก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเลยพี่ แล้วหนูไม่ได้ไม่ได้อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดว่า หนูต้องการให้ใครมาดูแลหนูหนูไม่ได้คบใครเพราะเงิน
ผมไม่ได้อยากได้เขาคืนแล้ว อืมใครจะคุยกับเขาเชิญ ผมแบบพอ คือเราจะโพสต์เองทำไมฮะนึกออกไหมมันผมยังนอนอยู่เลยอะ เปิดมาดูแล้วก็แบบ เฮ้ย อะไรวะ
มีเรื่องนี้หนูไม่รู้จริงก็ขอให้มันจบแค่นี้นะคะพี่
แล้วน้องแพทก็โอ้โหเดินออกไปเลยจากวงนักข่าวสวัสดีนะคะ ก็คือไม่ได้ตอบเรื่องว่าแบบใช้ account แฮกไอจงไอจีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะ ขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์ไม่เท่าไหร่
ก็มีการแซวเกิดขึ้นในโลกโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นภาพนะคะที่แพทเคลียร์ แซวหรือแซะพี่แจ๊ค
พี่แพทย์วงเคลียร์กับแพทย์ไม่เคลียร์เดินออกไปนะคะหรือว่าเป็นบรรยากาศนี้
ฉันก็ไปถ่ายด้วยนะคะก็คือตอนสัมภาษณ์คุณพีชพัชระนักข่าวก็ถ่ายรูปด้วยนะคะ
ซ้ายเนี่ยแพทเคลียร์เนี่ยคือนักร้องนะคุณ ใช่แต่ว่าตอนสัมภาษณ์แพทริเซียไม่มีใครได้ถ่ายรูปนะคะ
หายไปเลยค่ะไลฟ์สดอยู่หายเดินออกไปนะคะรวมไปถึงนะคะเรื่องที่คนก็แซะนั่นแหละในคอมเมนต์
บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรกับพี่สงการแล้วบอก

ก็กลายเป็นว่ากลับมาฮิตกันอีกครั้งนึงนะคะ

นี่คนไปปล่อยโป๊ะ

ก่อนจะมีใครควรเลิกคนอื่นก่อนป่ะ
ก่อนจะมีคนใหม่ควรเลิกกับคนเก่าก่อนป่ะ ไม่ใช่ยังไม่
เลิกแล้วไปคบคือไม่ได้คอมเมนต์นะแต่ไปกดไลค์เฉย
คือมางานกับพี่พัชระก็ถามก่อนไงนะคะว่า

ไม่ค่อยถามเพราะว่าอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าถ้าเขาอยากเล่าเขาจะเล่าเองอะไรอย่างนี้

เราเจอเราก็ไม่เอาเรื่องเครียดมาใส่กันเราก็แบบมีแต่คุยกันแบบหนุกนู่นนี่นั่น

ซึ่งวันที่ห้านะคะน้องแพทิเซียจะออกงานค่ะลือให้แซ่ดว่าคราวนี้จะเอาคุณโน้ตวิเศษออกมาด้วย
โอ้เลิศนะคะเรียกว่าไทม์ไลน์ระเบิดอีก
แน่นอนจะได้เคลียร์ไง
แต่เขาก็เปิดตัวแล้วว่าเขาคบกันใช่ไหมน้องก็ยอมรับมาแล้วอะเนาะ
รอดูว่าจะเป็นจริงเป็นจังกันอีกหรือเปล่านะคะ
เอาจริงคุณผู้ชมเลิกกันแล้วมีคนใหม่มันก็ไม่ได้ผิดหรอก
แต่ว่าอย่างที่เขาบอกแหละ ช่วง timing ช่วง เวลาเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้ อืมอ๋อ ก็มา
มันดูเร็วไปนิดนึงสำหรับการที่เลิกกัน
แล้วคุณเลิกเนี่ยคุณตอนคบกันเนี่ยคุณออกสื่อ
ตอนเลิกคนก็ยังไม่รู้ไงว่าคุณเลิกกัน
แล้วคุณมาคบคนใหม่หลายคนก็อาจจะเข้าใจผิดได้
ว่าไปแล้วก็มาดูอีกข่าวหนึ่งเลยละกันนะคะ